การนี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่ปราจีนบุรีค่ะ
มีผู้ชายสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ

แล้วพอเมาได้ที่คุยกันไม่เข้าหู

คุยไปคุยมาอ้าวแอบชอบผู้หญิงคนเดียวกันเลย

ฝ่ายหนึ่งก็เลยเอามีดแทงอีกฝ่ายหนึ่งจนตายนะคะ

ตำรวจสพประจันตคามไปตรวจสอบ
กระท่อมหลังวัดหนองชาตินะคะ

ชื่อว่านายชันชัยศรีทองอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ

ตัดหลอดลมหวิดขาด
มีดตกอยู่ข้างนั่นแหละค่ะ
นี่ค่ะนี่คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุ

ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนก็ลูกพี่ลูกน้อง

ชื่อว่านายสุเทศศรีทอง

เป็นลูกพี่ลูกน้องคุยกันว่าแอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน

ก่อนเกิดเหตุค่ะเขานั่งดื่มเหล้ากัน

ผู้ก่อเหตุก็ร่วมดื่มอยู่ด้วยกันนะคะ
พอตกเย็นอ่าวงเล่าเหลือสาม

ตัวผู้ก่อเหตุผู้ตาย

ทีนี้คนอื่นกลับไปแล้ว

ผู้หญิงชอบฉันผู้หญิงชอบฉันอะไร

แล้วก็เอามีดฟันเข้าคอเลยนะคะจนเขาล้มลงไป

สพประจันตคามญาติพี่น้องก็พาไปมอบตัวนะคะ

ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

พยายามจะถามถึงสาเหตุที่ก่อเหตุ
ตัวผู้ก่อเหตุไม่ยอมตอบคำถามอะไร

จุดที่ตำรวจนำตัวไปทำแผนคือที่กระท่อมกลางสวน

ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าดื่มเหล้าไปเยอะ

ตอนนั้นน่ะอ้างว่าผู้ตายด่าเขาก่อน
ด้วยความแค้นก็เลยทะเลาะกัน
ตัวเองเนี่ยเดินไปด้านข้างกระท่อม
แล้วก็เอามีดที่ถืออยู่ฟันเข้าไปที่คอผู้ตายครั้งหนึ่ง
พอก่อเหตุเสร็จทิ้งมีดเอาไว้ข้างศพวิ่งหนีไปที่ป่าข้างกระท่อมสาเหตุก็คือโกรธที่โดนด่าค่ะแล้วก็เมาด้วยขาดสติด้วยยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก่อนพอมาถึงตอนนี้เสียใจที่ทำลงไปแต่มันก็ไม่ทันแล้วนะคะ

จังหวะที่มีการต่อสู้กันมันมีการคว้ามีดตรงนั้นหรือว่าเราเตรียมมีดไว้อยู่แล้วครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเคยทะเลาะกันมาก่อนนี้ไหมลุง ไม่
แต่เมื่อวานทำไมไปทำเขาได้อะโกรธเขาด่าเราหรือยังไง ตอนกินเหล้าเขาแล้วเขาด่าเรา อยากขอโทษอะไรเขาไหม ไม่อยากขอโทษเลย

ไม่โกรธแต่ไม่อยากขอโทษเฉย
ระหว่างการทำแผนก็มีญาติมาดูนะคะ
ญาติที่ว่านี้เขาก็เป็นทั้งญาติของนายสุเทพผู้ก่อเหตุ

เขาก็โอ้โหนี่มันญาติกันแท้
เล่าเข้าปากแล้วนิสัยเปลี่ยนกลายเป็นเรื่องร้ายจริงอะค่ะ

ถ้าไม่กินเหล้าไม่เป็นเป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกันทั้งคู่

ค่ะแต่ถ้าเกิดกินเหล้าไปก็จะเป็นเหมือนกันทั้งคู่นิสัยเขาจะคล้ายกัน

ตบทะเลาะกันด่ากัน มีบ้างนิดนิดหน่อยแต่ไม่ไม่รุนแรงค่ะไม่
ศพของนายชาญชัยนิญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองชาตินะครับ

นี่นะฮะคือคุณแม่นี่โอ้โหแม่ก็อายุมากแล้ว

เคยประสบอุบัติเหตุเมื่อสามสิบสี่สิบปีก่อน
แม่บอกยังทำใจไม่ได้เลยนะครับ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้ก่อเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
มันจะเป็นการก่อเหตุเพราะอะไรบันดาลโทษะ
หรือว่าจะก่อเหตุเพราะปัญหาอื่นร่วมด้วย
หรืออะไรยังไงแต่ว่าแจ้งข้อหาเบื้องต้นไว้ก่อนคือ

นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจินบุรีวันพรุ่งนี้นะครับ